คุณผู้ชมคะต่อจากเรื่องของคุณดิฉันก็มีเรื่องลึกลับมา
ที่คุณมันเหมาะมากเลยคุณรัชพร

เป็นเรื่องราวของน้องป๋อง
น้องป๋องไม่ใช่คน

เป็นแมวเหมียวน่ารักน่าเอ็นดูแม

มันหายออกจากบ้านไปเป็นปีแล้วนะคะ

กลับมาที่บ้านกลับมาที่บ้านเสร็จ
เธอเห็นเธอดีใจเธอก็เรียกน้องป๋อง

กระโดดขึ้นไปบนสารพระภูมิ

เอ้า มันหายไปไหนนี่ มึงเห็นปะ
ขาว ป๋อง

เออ มันหายไปไหนอะ คุณ

ข้างหลังก็ไม่มี กำลังดูว่ามันกระโดดออกไปช่องข้างหลังหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เห็นจังหวะที่กระโดดออกมาเพราะตัวมันก็ใหญ่มาก เนี่ยก็เห็นมันเดิน
วนซ้ายวนขวาอยู่เนี่ยยังเห็นมันอยู่เลยนะเห็นไหมวนเป็นเงาแป๊บนึง

หายไปเลย ป๋องหายไปไหน
นี่ค่ะเธองงมากสิบเอ็ดตุลาคมหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที
ป๋องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตอนแรกเนี่ยนะคะป๋องเนี่ยหายไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะ
หายแบบไปเลยไม่กลับมาเลยหายไปปีกว่าจนคิดว่าป๋องคงไม่กลับมาแล้วอะ
แล้ววันก่อนป๋องกลับมากลับมาแบบงงค่ะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้กะจะเอาให้แม่ดูว่าแม่ป๋องกลับมาแล้ว
ไม่ได้ผอมโซอะไรเลยนะทั้งอ้วนทั้งขนสวยอ้วนท้วนสมบูรณ์

ปรากฏว่าแมวอีกตัวนึงที่เธอเลี้ยงไว้ชื่อก๋อย
ไอ้ก๊อยเนี่ยไปวิ่งไล่ป๋องไม่รู้ว่าดีใจได้เจอเพื่อนเก่าหรืออะไรอะค่ะ
เธอก็วิ่งตามไปอยากรู้ว่าป๋องหายไปไหนไปอยู่บ้านใครทำไมไม่ยอมกลับบ้าน
สรุปนางกระโดดขึ้นศาลหน้าบ้านเดินชำนาญทางมาก
แล้วก็หายไปแบบ หรือนี่คือคำตอบว่าไอ้ป๋องเนี่ยชื่อจริงชื่อกระป๋องนะ
หรือว่านี่คือคำตอบว่าตั้งแต่หายไปปีหกหนึ่งนี่คืออยู่ในนี้
ไม่รู้ไงเธอบอกว่าเออไปเลยอะ
ที่โพสต์เนี่ยเพราะงงคิดถึงมันไม่ได้จะให้เชื่อหรือไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น
แต่ก็งงว่าป๋องหายไปไหน เราพยายามดูหลายมุมเขาเขาเองก็พยายามจะแพนกล้องดูว่าเอ๊ะ
ป๋องไปไหน มุมตรงไหนให้ซ่อนตัวไหมมันก็ไม่มีนะฮะ
ซึ่งคนแชร์คลิปนี้ต่อเยอะมาก วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางค่ะ
คนแนววิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าป๋องน่าจะขึ้นไปทางช่องหลังคาสารพระภูมิแล้ว
คนบอกออกไปทางช่องหน้าต่างไงจังหวะถ่ายคลิปมันย้อนแสงไฟ

เออทีนี้ชาวเน็ตบางคนบอกว่าปฏิหารชัวร์
นี่มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันคือปฏิหาร

ที่ทำให้เจ้าป๋องนั้นวาบตัวหายไปได้

นี่คือแมวป๋องแมวตัวเมียขนสามสีค่ะ
เมื่อคืนเธอโพสต์เรื่องนี้อีกครั้ง
ขอร้องบรรดาเพจต่างที่นำคลิปไปลง
อย่าตีความเป็นศัยศาสตร์ขอร้อง

แต่แค่งงว่าแบบเฮ้ยแมวหายอะ
ยืนยันว่าตั้งแต่วันนั้น สิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที
จนถึงวันนี้ สิบห้า ตุลาคม หกโมงห้าสิบเก้านาที สามสิบเอ็ด วินาที

หรือที่มันหายไปมันทะลุมิติไปอยู่อีก

โดยที่เชื่อว่าภาพแอ่งน้ำตรงใกล้เป็นแมวหรือเปล่า

เป็นลูกป๋องแต่ไม่ใช่ป๋อง

ไม่ใช่ไม่มีไม่มีป๋องเลย

ป๋องไม่ได้ออกมาจากศาลแน่นอน

ป๋องไม่ได้ออกมาจากศาลแน่นอน

มันอาจจะมุดอยู่บนช่องหลังคาที่คุณว่า

ภูมิอะนะ ก็ไม่กล้าดิคุณกล้าไหมอะล้วงเข้าไปเรียกแมว

แต่เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ศัยศาสตร์
อย่าเอาไปลงไปตีความเป็นศัยยศาสตร์

แต่ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณผู้ชมชมอยู่

หายไปสิบเอ็ดตุลาคมหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที